ก็มาต่อกันที่เรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่ง
เล่าให้ฟังต่อไปนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ
อย่าย่อท้อกับชีวิตนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่ชาวบ้านโคกสะอาด

บอกว่าหญิงพิการที่แขนขาลีบตั้งแต่กำเนิดนะคะ
มีฝีมือปักผ้าเป็นรูปลวดลายต่างสวยงามมากเลย
แล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยนะคะ

ภาพลายปักบนผืนผ้าที่คุณผู้ชมเห็นสวยงามแบบนี้

นี่คือผลงานของนางสาวนางเกรดสะอาด
ซึ่งมีความพิการแขนขาลีบมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ
ก็ได้เรียนด้านอาชีพโดยทำงานการฝีมือ
ด้วยการปักผ้าเป็นรูปภาพต่าง
จนสามารถทำได้อย่างคล่องแคล่วและสวยงามค่ะ
แม้ว่าจะร่างกายพิการแขนขาลีบ
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานแต่อย่างใดนะคะ
เธอสามารถที่จะร้อยได้เองด้วยนะ

ใช่แล้วก็นางสาวนางเล่าให้ฟังนะคะ

เคยรู้สึกน้อยใจในโชคชะตาชีวิต
รู้สึกท้อแท้เพราะว่าเธอเกิดมาพิการ

รวมถึงเป็นภาระของคนในครอบครัว
สารภาพนะว่าเคยคิดฆ่าตัวตายบ่อยครั้ง
เคยท้อนะเคยท้อแต่ไม่แพ้นะ

สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเธอรู้สึกมีค่า
แล้วก็ปราบปลื้มปิติอย่างหาที่สุดไม่ได้เลย
ย้อนไปเมื่อตอนที่เธออายุ สิบห้า ปีค่ะ
ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนนั้น

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

และเยี่ยมประสบกรณิกรที่บ้านทรายมูล

มีโอกาสได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

เธอไม่ได้เป็นปมด้อยหรือว่าเป็นภาระของใคร
ในเมื่อเป็นไปแล้วจงอย่าท้อกับสิ่งที่เป็นอยู่
เข้มแข็งและต่อสู้เพื่อครอบครัวค่ะ
หลังจากได้ยินนะคะก็ทำให้รู้สึกภูมิใจ
ที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย
เห็นฝีมือเห็นลวดลายของการปักผ้าแล้วเนี่ย

แล้วก็คุณป้านางแกก็สอยเข็มเองเมื่อกี้
ใช่สำหรับงานฝีมือที่ทำเนี่ยนะคะ
ก็จะรับงานตามสั่งจากศูนย์ศิลปาชีพบ้านทรายทอง

ปักผ้าบนผืนผ้าขนาดต่าง
ส่วนระยะเวลาในการทำหลายคนถามมาว่า
โอ้โหงานละเอียดงานประณีตขนาดนี้ใช้เวลานานไหม

ตั้งแต่ สาม สัปดาห์ไปจนถึง หก สัปดาห์ค่ะ
ทีนี้ล่ะครับคนที่สองมือดีสองขาสองเท้าดี
แต่ว่ายังมีพลังอยู่ทำตามพี่นางเขาซะ
ถูกต้องเห็นแบบนี้ก็ได้กำลังใจอย่างที่คุณอริยาบอกจริงๆ นะครับ